ชั่วโมงต่อจากนี้ไปนะคะก็ติดตามหลากหลายเรื่องราว
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยดีกว่า

หน้าเกี่ยวกับความทุกข์ของครอบครัวหนึ่งนะคะ
ที่ลูกชายนั้นถูกจับในคดีเมาแล้วขับ
แล้วก็ไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ
แต่ว่าท้ายที่สุดก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ทางด้านแม่และญาติของผู้เสียชีวิตนี้
ก็เข้าแจ้งความเพื่อที่จะดำเนินคดีกับเรือนจำด้วยนะคะ
เรื่องนี้ค่ะเป็นกรณีที่เกิดขึ้นในเรื่องของ
บัญญัติยั่งยืนผู้ต้องหาคดีเมาแล้วขับ
ที่ตำรวจภูทรเมืองจังหวัดอำนาจริงได้จับกลุ่ม
แล้วก็นำไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดอำนาจริง
จนกระทั่งนายบัญญัติผู้ต้องขังด้วยกันนั้นถูก
ผู้ต้องขังด้วยการทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ
จนแม่ของนายบัญญัติต้องออกมาร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
โดยนางสมัยยั่งยืนแม่ของผู้ตาย
และนางรัตนายั่งยืนพี่สาวของผู้ตายรวมถึงญาติญาติสิบคน
ได้เดินทางไปพบร้อยตำรวจโทเนติธรพรมรัก
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองอำนาจเจริญ
เพื่อแจ้งความให้ตำรวจดำเนินคดีกับอธิบดีกรมราชธรรม

นายสมบูรณ์มาประทุมผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดอำนาจเจริญ
นายพัฒระเคนอ่อนเจ้าหน้าที่ผู้คุม
และผู้ต้องขังที่ทำร้ายร่างกายลูกชายจนถึงแก่ความตายค่ะ
โดยทางพนักงานสอบสวนก็ได้รับเรื่องเอาไว้
ก่อนจึงจะสามารถตั้งข้อหาได้นะคะ

แต่สงสัยว่าทำไมทางตำรวจไม่กักขังเอาไว้ที่สถานีตำรวจภูทร
แต่กลับส่งไปฝากขังที่เรือนจำ
ทางเรือนจำเองก็น่าจะแยกขังเดี่ยวเพื่อความปลอดภัย
แสดงว่าทางเรือนจำนั้นปล่อยประละเลยการตายของลูกชาย
เธอก็เลยขอให้คดีของลูกชายนั้นเป็นคดีตัวอย่าง
แล้วก็ขอให้เกิดขึ้นกับลูกชายของเธอเป็นคนสุดท้ายนะคะ
แต่ก็ยืนยันว่าเรื่องนี้จะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพื่อเป็นการร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายค่ะ
เรื่องนี้เดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้ากันต่อกับการร้องขอความเป็นธรรม
กรณีแบบนี้เกิดขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ